ไปดูเรื่องราวของขโมยกันหน่อย
มีคุณยายท่านหนึ่งเขานอนอยู่ในบ้าน

อ้างว่าจะไปหาคนชื่อดิว
ดิวไม่อยู่ก็เลยไปขโมยเงินของคุณยายออกมา
ลูกหลานเห็นคุณผู้ชมสภาพเลยโดนแบบนี้ครับ
โอ้โห เป็นยังไงล่ะ

โดนแบบโอ้โหสะบักสะบอมนะฮะ
นี่ครับขึ้นคล่อมล็อกเอาไว้แบบนี้เลย
และต้องบอกว่าในซอยนี้และเป็นเครือญาติกันทั้งหมดไง

ลูกหลานคุณยายที่โดนขโมยเงินเนี่ย

ช่วยกันรุมจับผู้ชายคนนี้อืม
คือเข้าไปขโมยเงินถึงในบ้านเขาเนี่ย
บ้านที่อยู่ในพื้นที่ตำบลบางยะแพรกที่พระประแดงนะฮะ

ทีนี้พอหลบหนีออกมาแต่สุดท้ายเนี่ยเหมือนหลานเขาเห็นหลังไวอะ
ก็เลยตามออกไปสุดท้ายก็ไม่รอดนะฮะ

ลูกหลานบางคนทนไม่ไหวโอ้โห
ไล่คอไปหลายทีโดนตุ๊บตับตุ๊บตับไปหลาย

ข้อเข่าข้อเท้าโอ้โห
สุดท้ายแจ้งตำรวจสพสำรงใต้เข้ามาตรวจสอบทราบชื่อภายหลังคือนายสุภาชัย
อายุสี่สิบเจ็ดปีคนขวานะฮะตีนแมวที่เข้าไปขโมยเงินของคนแก่ภายในบ้าน
ไปตรวจสอบในกระเป๋าไปเจอกระเป๋าสตางค์สีดำน้ำตาลหนึ่งใบ
โทรศัพท์มือถือสามเครื่องพระเครื่องอีกกล่องใส่พระเครื่องอีก
มีดอีกสองเล่มปืนอัดลบอีกหนึ่งกระบอกเงินสดได้ไป หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบบาท
คุมตัวส่งโรงพักนะฮะทีนี้หลานของผู้เสียหายเนี่ยชื่อว่าปฏิวัติ
บอกว่าตอนเกิดเหตุคุณยายอายุเจ็ดสิบแปดนอนอยู่แต่ว่านอนอยู่ในบ้านนะ
รู้สึกตัวเอ๊ะเหมือนมีคนเดินเข้ามาใกล้พอตื่นขึ้นมาแล้วก็เลยไปเปิดกระเป๋าสตางค์ดูคุณผู้ชม
เอ้าเงินหายหมดเลยนะฮะแล้วเห็นหลังคนร้ายไปไวก็เลยแบบช่วยกันบอกหลาน
หลานก็เลยเดินออกไปตามหาไปเห็นเพราะว่ายายออกมาตะโกนเรียกช่วยหน่อยจับโจรหน่อย
มีคนมาขโมยเงินยายเนอะนะฮะญาติญาติก็เลยปรีเข้าไปช่วยกันดักหน้าดักหลังทั้งท้ายซอยทั้งหลังบ้านทั้งปากซอย
ดักหมดเลยสุดท้ายก็เลยเป็นอย่างนี้ สุดท้ายก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ไง มากันเยอะเลย
เพราะคนร้ายเนี่ยกำลังจะขึ้นวินหลบหนีไปล็อกตัวไว้ก่อนค้นตัวก็อย่างที่บอกเจอมีดเจอปืนและเงินสดอีกพันกว่าบาทนะฮะ
เชื่อนะฮะสุดท้ายเนี่ยคนร้ายคุณผู้ชมถึง
แน่นขนาดนี้แต่ว่าคนร้ายยังคงให้การปฏิเสธแต่
ผมก็มาหาเพื่อนผมโทรหาเพื่อนชื่อดิว

ผมจะโทรหาเพื่อนเพื่อขอยืมเงินดิว๑๕๐๐บาท
แต่ดิวไม่อยู่ผมก็เลยเข้าไปหายายดิวที่นอนอยู่ในบ้าน
อ้างว่ายายคนนั้นเป็นยายของดิว
พอดิวไม่อยู่ใช่ไหมก็เลยไปหยิบเงินจากกระเป๋าเงินของยายของดิวมา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แต่สุดท้ายหลักฐานมัดตัวก็เป็นโจรโดนดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ทั้งเรื่องของลักทรัพย์ทั้งเรื่องของบุกรุกเคหาสถาน

ตามจำนวนที่จะยืมจากดิวเลยนะ พันห้าร้อย
ก็หยิบของย่ามาพันห้าเหนาะเลย นะครับ